จริงจะพาไปเข้าวัดนี่แหละคุณผู้ชม

ที่เราพาคุณผู้ชมไปกันบ่อยมากที่จังหวัดอ่างทอง
แต่ว่าเนี่ยช่วงนี้มันช่วงปลายเดือน

เพราะว่าเขาเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่เกร็ดแก้วนั่นเองจ้ะ
นี่เลยไปเลยที่สารเจ้าแม่เกล็ดแก้วนะคะ
อยู่บริเวณโคนต้นโพออาถรรพ์
ซึ่งอยู่บริเวณวัดกลางถนนเลย
เป็นวัดกลางถนนที่จังหวัดอ่างทอง

ถนนต้องตัดผ่านวัดอ้อมวัดไป
ต้องบอกว่าที่นี่นะคนเนี่ยแน่นมากคึกคักมาก
หลังจากที่เราเคยเล่าข่าวช่วงแรกจำได้ไหม จำได้

ชาวบ้านเขาร่ำลือในเรื่องของความอาถรรพ์ความน่ากลัว

คือในสมัยก่อนเล่าก่อนว่าบริเวณศาลเจ้าแม่เกร็ดแก้ว
คืออย่างที่คุณชนะบอกว่าคนไม่ค่อยมีเพราะว่าชาวบ้านแถวนี้
เขาชอบเล่าว่ากลางคืนเนี่ยนะเขาจะเห็นเด็กตัวเล็กออกมาวิ่ง
เห็นกันบ่อยมากเลยบางคนถึงขั้นเห็นวิญญาณ
หัวลงมาจากต้นโพก็มี ก็น่าตกใจอยู่ ตกใจหมดเลย
ก็เลยเป็นที่ร่ำลือกันว่าตรงนี้ผีดุ
หลายคนเขาไม่กล้าแม้แต่จะผ่านด้วยซ้ำแต่ตอนนี้คุณดูสิ แวะกัน อันนี้คือตั้งใจมาเลย

ก็คือว่ามาไหว้พระเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองด้วย
แล้วก็มาไหว้เจ้าแม่มาขอพรกันด้วยครับ
เมื่อหลายปีที่ผ่านมานะคุณผู้ชมทางหลวงชนบทตรงนี้เขาเคยจะทำการตัดถนนผ่านแล้วใช่ไหม
แต่ว่ามันมีต้นโพขวางทางอยู่ช่างที่มาทำก็เลยตัดโค้นต้นโพ
แต่ว่าทำการตัดโค้นต้นโพเท่าไหร่ก็ตัดไม่ได้แล้วก็มีเรื่องเกิดขึ้น
เพราะว่าช่างที่มาตัดต้นโพบางคนถึงขั้นว่ามีอันเป็นไปเลยนะบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยแบบไม่มีสาเหตุ
ก็เลยทำให้ไม่มีใครกล้าจะมาตัดต้นโพบริเวณตรงนี้อีกเลยค่ะ
อย่างที่บอกวัดนี้ชื่อวัดกลางถนน
เขาก็เลยสร้างถนนเลี่ยงผ่านต้นโพอ้อมต้นโพไปเลยค่ะก็ปล่อยให้ต้นโพเนี่ยอยู่ตรงกลางถนน
ก็เลยกลายเป็นพุทธสถานวัดแจ้งมาจนถึงปัจจุบันนี้ อืม
เรื่องเล่าก็จบไปเท่านั้นยังไม่พอบางคนเขาบอกว่า
บริเวณโคนต้นโพเป็นที่อยู่ของเจ้าแม่เกร็ดแก้ว
ซึ่งเจ้าแม่เกร็ดแก้วเนี่ยเป็นงูค่ะ
งูสีดำตัวขนาดใหญ่ใหญ่เท่าต้นตาน เขาเล่ากันแบบนี้
เห็นเจ้าแม่เนี่ยเลื้อยออกมาจากโคนต้นโพอาถรรพ์ เจ้าแม่เลื้อยออกมาให้เห็นเป็นประจำเลยเจ้างูตัวใหญ่เท่าต้นตาลเนี่ยแล้วก็ยังมีงูอีกเยอะก็คือเป็น
เหล่างูบริวารตัวเล็กอะอาศัยอยู่ด้วยชาวบ้านบอกว่า เมื่อใดก็ตามที่เห็นงูเลื้อยออกมา
เมื่อนั้นแหละมักจะได้โชคได้ลาบ เขาเล่ากันมาแบบนี้ก็
ทำให้ชาวบ้านที่ได้ยินกันจากคำร่ำลือเหล่านี้พากันมาตั้งศาลไว้
เป็นสารเจ้าแม่เกร็ดแก้วตรงเนี้ยค่ะแล้วก็มีคนเดินทางมากราบไหว้เจ้าแม่
แล้วก็ต้นโพออาถรรพ์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตามความเชื่อ
แล้วก็มาเยอะขึ้นเรื่อยเห็นไหมลูกเด็กเล็กแดงก็มากันเต็มไปหมดเลย
อย่างเนี่ยวันนี้ในภาพคุณผู้ชมดูนะ
ชาวบ้านเดินทางมากราบไหว้กันไม่ขาดสายดูได้จากของเส้นไหว้นะ
น้ำแดงเอ่ยพวงมาลัยทูบต่าง
แล้วก็เนี่ยค่ะเห็นไหมคะมากันเป็นพานอะ
แต่ก่อนมันอาจจะน่ากลัววังเวงไม่มีใครกล้าผ่านไป
แต่ช่วงนี้คนแน่นคนเยอะจริงเพราะชาวบ้านเขาเชื่อเรื่องของโชคลาภ
ว่ามาที่นี่แล้วจะสมหวังอะไรแบบนี้แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนนะ
ที่มาแล้วจะสมหวังเพราะฉะนั้นแล้ว
ถ้าเรามาแล้วเราสบายใจเราก็ไปเท่านั้นเอง